แล้วเล่าได้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของผีสางความเชื่อนะคะ
ชรบูรณ์ค่ะน้องผู้หญิงอายุสิบสามปีเธอบอกว่า
เหมือนโดนดึงวิญญาณออกจากร่างลักษณะคือนอนนิ่งเลยนะคะ
แล้วร่างกระตุกเป็นระยะสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง

เนี่ย
คือน้องคนนี้ทำไมฮะ นอนเฉยแบบนี้ค่ะอ่อนแรงเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมคะแต่กระตุกไม่แรงนะ
น้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดอาการแบบนี้นะคะ

นรมนอร่ามโรศอายุสิบสามปีเท่านั้นนะคะอยู่ที่ชนแดนเพชรชบูรณ์
อาศัยกันสามคนนะสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือแม่ของน้อง
แล้วก็ตัวน้องเองซึ่งเป็นลูกคนกลางนะคะแล้วก็ลูกสาวคนเล็กอายุเจ็ดขวบค่ะ
มีพี่ชายคนโตอายุสิบหกอยู่กับบ้านบ้านยายใกล้ตรงนี้แหละ
นักข่าวของเราลงพื้นที่คุณแม่จำปีคุณแม่ของน้องเล่าให้ฟังบอกว่า
คืออย่างนี้นะคุณนักข่าว ลูกสาวคนเล็กเนี่ยไปเจอผีในโอ่งหลังบ้าน
ผีเนี่ยมีหัวกับไส้พอตกกลางคืนยังโผล่มายื่นมือดำตรงหัวเตียงอีก
โอ้โหภาวะไหมคะกลัวค่ะ
แล้วคืนต่อมาน้องนรมนลูกสาวคนกลางวัยสิบสามปีเนี่ย
ก็บอกว่าผีเข้ามาทางกอไผ่ข้างบ้านแล้วมาจับแขน
กระทั่งลูกสาวร้องกรี๊ดเลยนะคะกระโดดขึ้นบนเตียง
หลังจากนั้นก็อาการแบบนี้ค่ะ
เรื่องมีอยู่ว่าลูกสาวไปเล่นอยู่หลังบ้านไอ้คนเล็ก
แล้วไอ้คนเล็กก็ได้ยินเสียงแบบแห่อยู่ในโอ่งอะค่ะ
เป็นผีอยู่ฝั่งข้างบ้านนะคะ
แล้วพอตอนกลางคืนอีกก็เจอแบบมือเอื้อมมาทางที่เตียงหนูอะที่หนูนอนอะจ้ะ
อืมเตียงหนูมีอยู่สองเตียงอืมแต่มันเอื้อมมาทางที่นอนที่เตียงหนูอืม
เป็นเล็บยาวดำลูกสาวเรียกหนูให้หนูดูแล้วหนูก็รีบลุกไปเปิดไฟ
พอเปิดไฟปุ๊บก็ไม่มีพอพอวันต่อมาปุ๊บ
ไอ้ที่ลูกสาวบอกให้เรียกเรียกเราดูเนี่ยลูกสาวเห็นเหรอใช่จ้ะ
แล้วลูกสาวในสัมผัสที่สามใช่ไหมไม่คนเล็กค่ะคนเล็กเหรอคนนี้เห็น
แล้วคนเล็กนี่สัมผัสที่สามไหม ไม่แน่ใจค่ะ
แต่คนโตนี่เป็นใช่ไหมคนโตนี่เขาบอกมีตาที่สาม
เป็นเรื่องของความเชื่อ มีตาที่สามก็คือจะสัมผัส เขาเชื่อว่ามีตาที่สาม
ซิกเซนต์สิ่งลี้ลับอย่างนี้ ใช่ค่ะ มองเห็นผีได้
คือตอนแรกเนี่ยแค่มองเห็นนะพี่ต้นหลังจากนั้นเนี่ย
คุณจำปีบอกว่ามันหนักข้อขึ้นแล้วน้องนรุมนเริ่มมีอาการ
ถูกผีดึงวิญญาณออกจากร่างทั้งบีบคอเอามีดแทง
ส่วนตัวน้องเนี่ยนอนแบบนี้ค่ะไม่รู้สึกตัว
นิ่งไปเลยนานนับชั่วโมงแม้จะมีคนมาเรียกหลายคน
ทั้งคนในครอบครัวคนข้างบ้านช่วยกันเขย่าก็แล้ว
ทำทุกอย่างแล้วน้องก็ไม่ฟื้นขึ้นมานะคะ
น้องนรมนเจ้าตัวเล่าด้วยเล่าบอกว่าผีปอบเนี่ย
พาวิญญาณออกไปจากร่างแต่ยังดีนะที่มีพี่ไก่
ที่ชื่อว่าหมื่นแดงช่วยเอาไว้ทำให้ต่อสู้กับผีปอบได้
จนพี่ไก่เนี่ยพากลับมาพบภูมิก็คือในโลกมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ

นั้นมันบีบคอหนูแล้วมันก็เอามีดแทงหนูแล้วมันก็ พาหนูออกจากร้านไม่รู้มันพา
ก็ก็น่าจะไม่มีมีดจุดที่
ต้นไม้สูงสูงแล้วทีเนี้ย
ลงมาจากต้นไม้แล้วหนูก็กระโดดลงมาทีหลังเขา
ตอนนั้นก็เริ่มมีมีดมาที่มือหนูสองข้างเลยค่ะ
แล้วหนูก็ขอให้เขาพาหนูไปแทงพวกลูกน้องของมัน
เขาก็ก็บอกว่าถ้าหนูต้องการแบบนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปให้
แล้วทีนี้ เขาก็พาหนูไป ตรงที่มีลูกน้องมันเยอะๆค่ะ
อืม พี่ไก่ชื่อเหมือนแดง
คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง

เพราะเคยมีพระนิมิตเห็นผู้หญิงแก่ใส่เสื้อหม้อห้อม
เดินวนไปวนมาล้อมลูกสาวเต็มไปหมด
สร้างความวิตกกังวลแก่ครอบครัวเป็นอย่างมาก
ตอนนั้นนี่พระท่านมาทำพิธีให้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วคุณแม่พาครอบครัว
เดินทางไปที่วัดแห่งนี้วัดถ้ำแก้ว
ซึ่งวัดนี้คุณแม่เคยไปบวชจำศิลป์มา
กุมารทองที่นี่แหละที่คอยช่วยเหลือ
นำทางพาวิญญาณลูกสาวกลับคืนสู่ร่างทุกครั้ง
หลังจากที่ถูกผีดึงวิญญาณออกไป
ก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอพรพร้อมทั้งให้
เห็นบอกว่าต้องนำหัวกระโหลกลิงลมมาถวายในสถานที่แห่งนี้
เพื่อช่วยเสริมพลังคอยเป่าสิ่งชั่วร้าย
ให้หนักกลายเป็นเบาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่บอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
มาช่วยดูแลอีกทางหนึ่งได้ไหมนี่นี่กระโหลกลิง

เอากระโหลกลิงลมไปนะคะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ
ถ้าบอกว่าตอนนี้ผีก็ยังอยู่ในตัวน้อง
เชื่อกันไว้แบบนั้นนะ ใช่

ลองดูอีกหนึ่งเคสนะคะ